ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายรัฐมนตรีในบัญชีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นบรรดาพรรคการเมืองต่างๆก็เลยเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นลาออกจากตำแหน่งในช่วงของการเลือกตั้ง
แต่ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันภายใต้คอสชนั้นมีเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติเหมือนกับรัฐบาลชุดอื่นในช่วงเวลาการเลือกตั้งจะเป็นเพราะอะไรติดตามจากรายงานครับ
การเลือกบิดซีวิจัยโจรปรันเรียกสร้าง
คือหนึ่งเมื่อนายกรัฐมนตรี สิ้นสภาพลง เช่นเสียชีวิตหรือลาออกหรือถูกถอดถอน
เมื่อนายกพ้นครม.พ้นตามไปด้วยนั่นเหตุหนึ่งที่จะทำให้รัฐบาลสิ้นสุดลง
สองก็คือคณะรัฐมนตรีพร้อมใจกันลาออก อันนี้ก็คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
สามก็คือกรณีที่มีการยุบสภา ครมก็สิ้นสุดลง
สี่กรณีที่ ไม่ได้มีการยุบสภาแต่รัฐบาลได้อยู่มาจนกระทั่งครบเทอมครบวาระ
สถานะของรัฐบาลคอสชตามความหมายของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ระบุชัดไม่ใช่แค่รัฐบาลรักษาการแต่ยังคงมีอำนาจเต็มเหมือนเช่นรัฐบาลทั่วไป
หลังกำหนดไว้ชัดเจนในบทเฉพาะการรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
นั่นหมายถึงข้อห้ามที่เคยปฏิบัติกับรัฐบาลเลือกตั้งที่ผ่าน
มานำมาใช้กับรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นห้ามใช้อำนาจแต่งตั้งหรือยกย้ายข้าราชการ
ไม่อนุมัติงานหรือโครงการที่มีผลสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป
รวมถึงไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐ
เพื่อกระทำการใดซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้ง
ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกที่ฝ่ายการเมืองและนักวิชาการมองตรงกันว่า
นี่คือความได้เปรียบทางการเมือง
เพื่อบรรลุเป้าหมายไม่ให้การรัฐประหารครั้งนี้เสียของ
มีผู้แสดงกลุ่มหนึ่งที่อยู่นอกกติกานะคะ
คือพูดง่ายๆว่าคสชเนี่ยเป็นทั้ง

คสชเนี่ยเป็นทั้งผู้ออกแบบกติกา นะคะ
ผู้เลือกคนร่างกติกานะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ทำท่าว่าจะมาเป็นผู้เล่นเองนะคะ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนกติกาในระหว่างการเล่นได้ด้วย
ต้องเสียสละ เช่นถ้าท่านมีความประสงค์
จะอยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ท่านต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสช.
เพราะมิฉะนั้นท่านเป็นผู้เสนอตัวคนเดียว
ที่มีอำนาจเหนือกว่ากกต.
เช่นเดียวกับมุมมองของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจสมัยแรกของรัฐบาลคสช.
ได้ออกมาเผยแพร่บทความอ้างแปดเหตุผล
ที่ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง
หนึ่งในนั้นเป็นเพราะมีขบวนการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา
เพื่อปูทางให้ผู้นำคอสชได้สืบทอดอำนาจ
และเอาเปรียบคู่ต่อสู้
ความหวังที่จะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเรียบร้อย
จึงไม่ได้ขึ้นอยู่แค่การใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
แต่หากต้องสร้างบรรยากาศความชอบทำให้เกิดขึ้นก่อน
การยอมรับระบบการยอมรับการเลือกตั้งถึงจะตามมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน